คุณผู้ชมครับติดตามคดีใหญ่คือคดีระเบิดที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า
เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม ปี หกสิบ เนี่ยนะครับก็ทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บ ยี่สิบเอ็ด คน
วันนี้ทางศาลอาญานะครับก็มีการนัดฟังคำพิพากษาในคดีนี้แล้ว
และมีการตัดสินสั่งจำคุก ยี่สิบหก ปี สิบสอง เดือน อดีตวิศวกรวางระเบิดโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า
โดยให้นับโทษรวมคดีครอบครองอาวุธอีก สี่ ปีด้วยนะครับ
สารอาญารัชดาพิเศษได้อ่านคำพิพากษาในคดีที่นายวัฒนาภูมิเรศอายุ หกสิบสอง ปี
อดีตวิศวกรไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือว่ากฟผเป็นจำเลยในความผิดฐานพยายามฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน
จากกรณีเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมที่ผ่านมาจำเลยได้ประกอบระเบิดขึ้นภายในบ้านพักย่านบางเขน
แล้วก็ใส่ในกระถางต้นไม้หนึ่งชุด แล้วนำระเบิดหนึ่งชุดเนี่ยนะครับใส่ในแจกันดอกไม้ ขึ้นรถโดยสารสาธารณะ
นำไปแขวนไว้ที่ผนังห้องวงสุวรรณภายในโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าจนเกิดระเบิดขึ้น
มีผู้ได้รับบาดเจ็บ ยี่สิบเอ็ด คน แล้วก็ทรัพย์สินเสียหายหลายรายการมูลค่ากว่า หนึ่ง ล้านบาท
วันนี้เจ้าหน้าที่ก็คุมตัวนายวัฒนาจากเรือนจำพิเศษกรุงเทพมาฟังคำพิพากษา
พิเคราะห์พยานหลักฐานแล้วพบว่าโจทย์ซึ่งมีพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจนครบาลพญาไท
และมีเจ้าหน้าที่ตรวจพิสูจน์และเก็บกู้วัตถุระเบิด
เบิกความเกี่ยวกับภาพวงจรปิดที่พบชายต้องสงสัยรูปภัณฑ์นั้นตรงกับจำเลย
รวมทั้งแผนผังประกอบระเบิดที่บ้านพักจำเลยซึ่งจำเลยทดลองประกอบระเบิดแล้วทำให้เกิดระเบิดได้
พยานหลักฐานที่โจทย์ได้นำสืบมาจึงมีน้ำหนักปราศจากข้อสงสัย
เชื่อว่าจำเลยกระทำผิดจริงตามฟ้องนะครับ
สารอาญาก็เลยพิพากษานะคะว่าการกระทำของจำเลยนั้นเป็นความผิดหลายกรรมต่างกัน
ให้ลงโทษทุกกรรม พิพากษาจำคุกตลอดชีวิต ฐานทำให้เกิดระเบิดจนผู้อื่นได้รับบาดเจ็บสาหัส
จำคุก สาม ปีฐานประกอบวัตถุระเบิด จำคุก หนึ่ง ปีฐานครอบครองยุทธภัณฑ์โดยไม่ได้รับอนุญาต
ปรับเงิน หนึ่งพัน บาท ฐานพาวัตถุระเบิดไปในที่สาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต
ซึ่งจำเลยให้การรับสารภาพลดโทษลงให้กึ่งหนึ่งรวมจำคุกทั้งหมด ยี่สิบหก ปี สิบสอง เดือน แล้วก็ปรับเงิน ห้าร้อย บาท
ก็ถือว่าเป็นสี่กรรมสี่วาระนะครับ
พร้อมกันนี้ให้นับโทษต่อนะครับจากคดีครอบครองวัตถุระเบิดที่บ้านพัก
ซึ่งสารพิพากษาเมื่อวันที่ สิบสาม กันยายนที่ผ่านมาในข้อหาประกอบทำและมีวัตถุระเบิดและมีเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครอง
ซึ่งสารพิพากษาจำคุก แปด ปี ปรับ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท แต่จำเลยรับสารภาพลดโทษกึ่งหนึ่ง
จึงจำคุก สี่ ปีปรับ เก้าร้อยเจ็ดสิบห้า บาท อันนี้ก็ถือว่าต้องรวมไปด้วยนะครับ ค่ะ